ขณะที่ตัวเข้าชมการแข่งขันรอบชิง
ชนะเลิศนัดที่สองตอนนี้หมดลงเรียบร้อยแล้วครับ
ทีมชาติไทยหากพลิกกลับมาชนะอินโดนีเซีย

ยกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

เตรียมเงินอัดฉีดจากทางสมาคม สิบ ล้านบาท
เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ
ซึ่งเมื่อรวมกับเงินรางวัลที่

จะรวมเป็นทั้งสิ้น สิบเจ็ด ล้านบาท
แต่ในรายละเอียดคงต้องพูดคุยกับทีมชาติไทยก่อนครับ

เกมรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองนะครับ

มีเปิดจำหน่ายมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
และถึงเวลานี้หมดลงเรียบร้อยแล้วครับ
ขณะเดียวกันสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้ตั้งเงินรางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาท

ที่สามารถจับกลุ่มผู้จำหน่ายตัวเกินราคาในเกมนี้

จนนำไปสู่การจับกลุ่มดำเนินคดี
โดยสามารถแจ้งได้ที่จุดกองอำนวยการ
บริเวณด้านหน้าอินดอร์สเตดียมหัวหมากครับ
และในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา
จะมีการแถลงข่าวความพร้อมก่อนการแข่งขันเกมนี้นะครับ

ที่ราชมังคลากีฬาสถานในเวลา สิบหก นาฬิกา

สำหรับโปรแกรมระหว่างไทยกับอินโดนีเซียครับ
เตะกันวันพรุ่งนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถาน
เวลา สิบเก้า นาฬิกาครับ